วันนี้คุณหญิงสุดารัฐเปิดบ้านต้อนรับโอ้โห โปรยอย่างกับภาคฟุตบอล
เปิดบ้านต้อนรับนะฮะคือว่าเป็นเจ้าบ้านแล้ววันนี้
แปดพักร่วมรัฐบาลเขามาประชุมคณะกรรมการประสานงานเปลี่ยนผ่านกัน
จำได้ใช่ไหมครับ คณะทำงานนี้ บรรยากาศที่พรรคไทยสร้างไทยนะครับ
เป็นการประชุมโดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์หัวหน้าพักนะครับ
ในฐานะเจ้าบ้านนำเครื่องดื่มเออที่นี่ที่นี่เขาโชว์เครื่องดื่มอะไร
ที่นี่เขาทานดื่มอะไรกัน เหมือนนะ อ่าอัญชันมะนาว อ่า อัญชัน มะนาวฮะ อัญชันมะนาวครับ
นี่แหละฮะหรือว่าอะไรนะ Butterfly Pea Lemonade นะครับมาเลี้ยงต้อนรับ
บอกว่าเป็นน้ำแห่งความหลากหลายน้ำประชาธิปไตย
เพราะเอาสีต่างมาผสมรวมกันจนเป็นสีม่วงครับ
ขณะที่การประชุมครับคณะกรรมการประสานงาน
ในช่วงเปลี่ยนผ่าน สิบสี่ คณะมีนางสาวสิริกัญญาตันสกุล
รองหัวหน้าพักก้าวไกลนะครับ
ทำหน้าที่เป็นประธานแทนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ไม่ได้มาประชุมด้วย สื่อก็สังเกตเลย สื่อมวลชนก็สังเกตเอ๊ะวันศุกร์ที่สิบหกมิถุนายนหลังจากนายพิธากลับจากการขอบคุณประชาชนที่ภาคเหนือ
เลขท้ายสองตัว ก็ยังไม่เห็นตัวอีกเลย
คาดว่านายพิธา นายชัยธวัฒน์ตุลาธน
เลขาธิการพักจะไปหาลือกับแก่นำพักเพื่อไทย

เพื่อให้ได้ข้อสรุปก่อนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน

และมีรายงานว่านายพิธาได้มอบหมายให้นางสาวสิริกัญญา
ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการประสานงานไป
กว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลครับ

แล้วก็รับทราบผลการหารือของคณะทำงานชุดย่อยทั้งสิบสี่คณะ
ได้ข้อสรุปการหารือสิบเรื่องเช่น
เรื่องภัยแรงเอลนิโย

และจะมีการยุบคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
เมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่
นอกจากนี้ยังมีการหารือถึงสถานการณ์ทางการเมือง
หลังจากกรกตรับรองสอสอทั้งห้าร้อยคน

เรื่องการจัดสรรคณะรัฐมนตรีพิธาหนึ่ง
คุณผู้ชมครับมีกระแสข่าวว่าการจัดสรรคอรมอพิธาหนึ่งนั้น
พรรคไทยสร้างไทยจะได้โคต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
และมีรายงานว่าคุณหญิงสุดารัตน์เตรียมจะลาออกจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อเพื่อเปิดทาง
เพื่อเปิดทางให้นาวากาตรีสิทธาธิวารีได้รับตำแหน่งแทนครับ
แล้วก็จะผลักดันนาวาอากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพขึ้นเป็นหัวหน้าพัก
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวไปถามนาวากาศเอกอนุดิตนะครับเจ้าตัวปฏิเสธว่า
ขณะนี้ยังไม่มีการพูดคุยไม่มีการจัดโผล่คอรมอนะ

เรื่องของโครงสร้างของพรรคไทยสร้างไทยผมยืนยันตรงนี้เลยนะครับ
ว่าเหมือนเดิมทุกประการ
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าผู้ซึ่ง เป็นคน ให้ข่าวดังกล่าว
นะครับหรือว่าให้ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร
ขอยืนยันนะครับว่า ในส่วน โครงสร้างของพรรคไทยสร้างไทย
ซึ่งขับเคลื่อนโดยมีหัวหน้าพรรคที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์